อ่างทองค่ะช่วงสายสายของวันนี้
ที่ห้องน้ำชั้นสองของสำนักงานขนส่งจังหวัดอ่างทอง
มีผู้ชายคนนึงแอบถ่าย
ไม่ใช่ถ่ายอย่างเดียวแอบถ่ายภาพไปด้วยแล้วก็ช่วยตัวเองไปด้วย

โชคดีที่เธอแงนไปมองแล้วเห็นพอดี
ครับเนี่ยค่ะจับได้นะเจ้าหน้าที่กับพลเมืองดีจับได้นะ
สารภาพว่าอ๋อก่อเหตุเป็นครั้งแรกครับ
เงี้ย เคสโทรศัพท์เนี่ยหนูก็เฮ้ยหนูก็ตกใจหนูก็รีบออกมาพอหนูรีบออกมาแล้วหนูเห็นผู้ชายคนนั้นมันยืนแบบติดไอ้นี่ติดแล้วหนูก็เลย
ไปแจ้งหน้าเคาน์เตอร์มาแจ้งข้างหน้าแล้วหนูก็รีบมาดักเพราะว่ามันกำลังมากับเพื่อนมันกำลัง
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้เสียหายนะคะอายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
บอกว่าเข้าห้องน้ำอยู่ช่วงสายของวันนี้
ที่ชั้นสองสำนักงานขนส่งจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองอ่างทอง
แล้วก็แหงนไปดูเห็นมีมือผู้ชายคนนึง
ยื่นมาทางกระจกบานเกร็ดด้านบนของห้องน้ำ
เธอก็ตกใจตะโกนให้เจ้าหน้าที่มาช่วย
ก็มีเจ้าหน้าที่กับพลเมืองดีมาช่วยนะคะ
จับได้ค่ะผู้ชายคนที่แอบถ่ายเขาเนี่ยนะ
ชื่อว่านายเจษดาส่งบุญอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี โอ้โห
ก็ยึดมือถือเอาไว้ไหนเปิดดูซิถ่ายไว้ได้จริงหรือเปล่า

มีภาพจริงจริงมีใช่โอ้โหผู้เสียหายโมโหมากชี้หน้าด่าเลยอะค่ะ
ก็กลัวว่าคลิปนี้เขาจะไปโพสต์จะไปแชร์ที่ไหน
เธอก็เสียหายหมดนึกออกมาดีนะจับได้นะ

ผู้เสียหายบอกว่าเธอกับแฟนนุ่มเนี่ยไปต่อใบอนุญาตขับรถ
แล้วก็ต้องรอถ่ายรูปทำบัตรก็เลยเข้าห้องน้ำ
ระหว่างเข้าห้องน้ำอยู่สังเกตเห็นมีคนยื่นโทรศัพท์มือถือเข้ามา
ช่องระบายอากาศผ่านกระจกบานเกร็ดจากห้องน้ำชาย

บอกโอ้โหตกใจมากตั้งสติได้รีบตะโกนบอกเจ้าหน้าที่
ตะโกนบอกพลเมืองดีให้ช่วยกันหน่อยช่วยจับหน่อย
แล้วบอกว่าใช่มีอะไรเหรอหนูก็เลยบอกว่าเอาโทรศัพท์มาดูแล้วหนูก็เห็นเห็นพอดีแล้วหนูก็เลยเปิดเข้าไปที่อัลบั้มมีวิดีโออยู่
แต่ว่าอยู่ฝั่งผู้ชายแต่ว่าผ่านช่องระบายอากาศ
ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงติดกันมีบานเกร็ดกั้นอย่างนี้
เอื้อมมือมาเลย โอ้โหดูสิ คงจะถ่ายถ่ายส่องส่องเข้ามานะ
เนี่ยอายเขาไหมน่ะจะเหลือเหรอ
มีชื่อนามสกุลออกข่าวขนาดนี้นายเจษดาคนนี้ผู้ต้องหาเนี่ย
นายเจษดาคนนี้บอกว่าเขาก็ไปทำใบขับขี่ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอ่างทอง
ระหว่างรอสอบเห็นหญิงสาวผู้เสียหายเดินเข้าห้องน้ำ
แค่เห็นเขาเดินเข้าห้องน้ำก็เกิดอารมณ์ทางเพศแล้ว อ๋อเห็นหน้าเขาแล้ว
ใช่เขาก็แต่งตัวปกติก็ใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อปกติ
เห็นเขาเดินผ่านเข้าน้ำปุ๊บเกิดอารมณ์ทางเพศเดินตามเข้าไปเลย
แต่ไปเข้าห้องน้ำชายนะห้องน้ำชายเนี่ยกำแพงติดกันกับห้องน้ำหญิง
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนโถชะโครกเอาโทรศัพท์มือถือลอด
ช่องกระจกบานเกร็ดเพื่อแอบถ่ายแล้วก็ช่วยตัวเองไปด้วย
มันก็ช่างคิดเนอะ เออ กลางวันแสกในสำนักงานขนส่งจังหวัดอ่างทอง
อย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่ายังไม่ทันเสร็จกิจ ครับ
ผู้เสียหายหันมาเห็นพอดีตะโกนให้คนช่วยก็เลยถูกจับนี่
อืมตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้เสพกัญชามาค่ะ ก็เลยต้องตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะคะ
ก็ตรวจปัสสาวะยังไม่เจอสารเสพติดก็ต้องนำตัวไปให้แพทย์ตรวจเพิ่มเติม
เมืองต้นแจ้งข้อหาก่อความรำคาญแล้วก็นำตัวส่งฟ้องศาลทันที
ผู้เสียหายก็เป็นห่วงนะคะเพราะว่ามีเพื่อนผู้ต้องหา
หายตัวไปหลังเกิดเหตุ ที่มาด้วยกัน
ใช่เธอก็เลยไม่รู้ว่าไอ้คลิปที่ผู้ต้องหาถ่ายเนี่ย
มันส่งให้เพื่อนไปหรือยัง นี่ไง เธอเป็น ห่วงตรงนี้ไง โอ้โห อัน นี้แหละนะเออ
ก็เลยเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ามีใครเผยแพร่คลิปดังกล่าวเหล่านี้นะคะ
เผยแพร่ก็ถือว่ามีความผิดด้วยนะคะหยุดนะคะ
หวังว่ามันจะยังไม่ได้ส่งไปนะ แต่ผมอยากรู้อย่างหนึ่ง
ว่าห้องน้ำเนี่ยทำไมเขาต้องเว้นข้างล่างกับข้างบนไว้เยอะ
ไม่รู้ ให้ระบายอากาศ กลิ่นจะได้ดีหน่อย เออมันก็เห็น
อันนี้อยากรู้เฉยนะไม่มีอะไรเผื่อใครรู้จะส่งข้อความมาบอกก็ได้นะ